ที่บอกว่าชีวิตดีที่ลงหลุมที่สมุทรปราการคุณผู้ชม
รถไปประสบอุบัติเหตุสามคันนะไปประสบเหตุสามคัน
คันแรกคือข้างหน้ามันเป็นฝาท่อใช่ไหมคะ
ฝาท่อแล้วปรากฏว่าคันหน้าขับไปก่อน

คันที่สองมาปรากฏว่าคราวนี้ท่อหลุดเลยจ้ะ

เก๋งสีดำคันหลังสุด ลงหลุมเลยค่ะ ลงหลุมเลย
แต่ไอ้คันนี้เสียงเมื่อกี้ผมว่าหลายพัน

นี่จังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชมนี่เหมือนเปตองเลยไหม

นี่ค่ะคุณผู้ชมคือรถคันแรกที่ไปประสบเหตุ
เป็นรถกระบะก่อนรถกระบะสีบอลค่ะ
ขับอยู่ในเลนกลางจากนั้นก็วิ่งเหยียบ

ที่อยู่กลางถนนแบบนี้จนฝาท่อเปิดขึ้นมา
เป็นจังหวะเดียวกันกับรถกระบะ

ขับตามมาก็เลยไปชนเข้ากับฝาท่อ

แต่ครั้งที่สองที่มีการไปเหยียบไปชน
อันนี้เหยียบก่อนแล้วฝาท่อนี่ชน
แล้วก็ฝาท่อนี่เห็นไหมคะกระเด็นไปแบบนี้
ส่วนเก๋งคันสีดำมาคันที่สาม

ใช่เขาไม่เห็นว่าฝามันหลุดออกไป

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ อาคารอู่ซ่อมรถไฟฟ้าสายสีเขียว
บางปูตำบลท้ายบ้านใหม่อำเภอเมืองสมุทรประการนะคะ

จะไม่มีใครเป็นอันตรายหรือได้รับบาดเจ็บ
ถามว่ารถเสียหายไหมรถเสียหายไปหลายคันค่ะ

ปรากฏว่าไปตรวจสอบนะพี่เบิร์ตเมื่อสักครู่พี่ตั้งข้อสังเกตใช่ไหมคะ
หูเกี่ยวลากรถด้านหน้าถูกกระแทกจนพังงอเข้าไปติดกับคัสซี
เดี๋ยวด้านล่างเนี่ยจะถ่ายภาพให้เห็นนะคะ
ว่ามันเสียหายยังไงนี่เจ้าของรถนะคะ
ส่วนรถเก๋งคันสีดำรถบุบเสียหายไม่น้อยไปกว่ากันนะคะ
นี้นี่เห็นไหมเห็นไหมตรงนี้ค่ะ

แล้วมันไม่ใช่งอง่ายนะไอ้เนี่ยไอ้ที่ลากรถเนี่ย
ค่ะแล้วไปงอติดกับคัสซีแบบนี้นะคะทีนี้เราไปตรวจสอบค่ะ
คุณผู้ชมปรากฏว่าชาวบ้านให้ข้อมูลมาน่าสนใจบอกว่า
ท่อตรงเนี้ยเป็นท่อวางแนวสายสื่อสารใต้ดินก่อนหน้านี้เอ้า
ก็เคยมีรถแท็กซี่ขับมาตกหลุมจนยางระเบิดแล้ว หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอนนั้นไปซ่อมแซมแล้ว
แต่ก็ยังพังอีกล่าสุดค่ะทีมข่าวของเราไปตรวจสอบซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ
ไปพบว่าฝาท่อเนี่ยมันถูกปิดเรียบร้อยแล้วส่วนเรื่องของความเสียหายรถที่ประสบเหตุเนี่ย
แน่นอนนะคะว่าเจ้าหน้าที่ติดต่อรับผิดชอบแล้วแต่ถามว่ามันเคยเกิดครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่สองแล้วครั้งที่สามจะเกิดอีกไหมถ้าเกิดว่าซ่อมแซมแล้วต้องซ่อมแบบคือ
เอาแบบจริงจังอะซ่อมแบบดีก็ไม่รู้วันดีคืนดี
มันจะเกิดครั้งที่สามอีกหรือเปล่านะคะ เขาซ่อมยังไงอะ
ซ่อมคือต้องเอายังมาตรงยังมาตอยไปยามันให้มันเหนียวเหนียวแน่นไม่ใช่วางไว้เฉยนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าซ่อมยังไงถึงแบบไปแค่ไปเฉียวมันกระดกกระเด้งขึ้นมาได้